พาไปดูเรื่องราวของเมนกันบ้างดีกว่าเมนที่เห็นทั่วไปก็มีสีเดียวนะ

ใช่ไหมล่ะแต่เนี่ยที่จะพาไปดูเนี่ยโอ้โหจัดแน่นจัดเต็มเอาไปเลยเมนเจ็ดสีครับ

โอ้เมนเจ็ดสีหลังนี้อยู่ที่พักสงฆ์บุญนาคโพเพชรตำบลวังดานอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
อยู่ท้ายหมู่บ้านบ้านไร่พื้นที่สิบแปดไร่นะตรงนี้
เขาบอกว่าเพิ่งสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา และตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างการพัฒนา
นี่แล้วพระที่นี่ก็มีประจำวัดอยู่เจ็ดรูปเท่านั้นเองยังไม่มีโบสถ์เลยครับ
แต่ศาลาเนี่ยนะฮะให้ญาติโยมได้ทำบุญแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเมนเจ็ดสีโอ้โหสะดุดสายตาเส้นนี้กระไรครับคุณผู้ชมครับ
ไปถามเจ้าสำนักสงฆ์นะครับก็คือพระ ประเนตร กันตะวีโร ท่านก็เล่าว่าสร้างเมนมาประมาณปีนึงแล้ว
ก่อนหน้านี้ยังไม่มีเมียเลยแล้วทำไงต้องเผาศพอะก็เผาแบบเชิงตะกอน

นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับแต่พอสร้างเมนแล้วโอ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลือกสีไม่ถูกทำไมทำไมมันเลือกยากอย่างนี้
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะเอางี้ละกันยังไง
ในเมื่อเลือกไม่ถูกและอยากให้มีสีสันที่สะดุดตาจัดมันไปเลยเจ็ดสี
เลือกไม่ได้ก็เอามันทุกสี
แดงเหลืองชมพูเขียวส้มฟ้าม่วงครบเจ็ดวัน
โอ้โห เนี่ยอย่างเงี้ยครับก็ดูแตกต่างจากเมนที่อื่น
กลายเป็นเมนเจ็ดสีแห่งเดียวที่จังหวัดปราจีนบุรี
ดูแล้วก็แปลกตาแต่เห็นแล้วมันก็ลดความน่ากลัวลงไปเยอะเลยนะ
คุณชอบไหม เออที่นี่เนอะ ก็ชอบอยู่
ใช่ช่วยจองให้หน่อย อย่าเพิ่งจอง จองทีละอย่าง
จองอย่างอื่นยัง จองอย่างอื่นยัง อะไรนะ โรงก็มีแล้ว
รอบครอบคือจริงมันเหมือนเป็นกุศโลบาย
ทำให้แบบว่าการแบบทำพิธีชาปนกิจหรือเผาศพ
มันไม่ได้เป็นความโศกเศร้ามากมายขนาดนั้นจริงแล้วคือ
ชีวิตคนเรามันเวียนไห้ตายเกิดเขาว่ากัน